การขึ้นป้ายคุณคะที่นี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ
เพราะว่าเอาไปดูหน่อยต้องระวังอะไรเนี่ย
เอาตามไปดูกันหน่อยนะคะเราอยู่ริมถนน

ใช่ระวังกระต่ายคุณ
ทำไมต้องระวังกระต่ายจะน่ารัก

จริงเอาค่อยดูค่อยฟังกันไป
อยู่ริมถนนทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่โชคชัยเดชอุดมนะคะ
ช่วงบ้านคลองสารเพชรตำบลหนองหัวแร็ด
อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมา
คนที่ผ่านไปผ่านมาโอ้โหตกใจมากระวังกระต่าย
แถวนี้กระต่ายเยอะหรือยังไงอีกกิโลนึง

เอ้าเฮ้ยกระต่าย
กระต่ายกระต่ายจริงอะคุณ

แต่ที่เขาขึ้นป้ายระวังกระต่ายเพราะ
มันคือเทคนิคการขายกระต่าย
เขาขายกระต่ายคุณเห็นไหม
คือสองพี่น้องคู่นึงอะค่ะช่วงปิดเทอมเนี่ย
ช่วงนี้เขาเอากระต่ายจากฟาร์มของครอบครัวเขาออกมาขาย
สร้างรายได้เสริมคือถ้าเกิดอยู่ที่ฟาร์มบางคนไม่รู้ไง
ไม่เห็นทีนี้เขาก็เลยเอาออกมาตั้งไว้

แล้วบอกเลยว่าทำแบบนี้ขึ้นป้ายแบบนี้
มันเป็นแบบไอเดียการขายที่ดีมาก

อุ้มสิบหกปีนะคะนักเรียนชั้นมห้าเองค่ะ
พร้อมกับน้องชายนะคะวัยเก้าขวบ
เขาบอกว่ากระต่ายที่ขายเป็นกระต่ายสวยงามนะ

ก็เลยขอผู้ปกครองนำน้องกระต่ายออกมาวางขายริมถนน

กระต่ายที่นำมาขายเป็นลูกกระต่ายอายุหนึ่งเดือน

ขายได้สิบกว่าตัวเลยนะคุณเอามาตั้งขายข้างทางอย่างนี้
ขายดีนะคะในแต่ละวันก็จะออกมาขายกระต่ายช่วงประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ถึงบ่ายสามโมงเย็นเนี่ยมีกรงด้วยเห็นไหม
มีกรงขายมีอาหารกระต่ายขายด้วย
เป็นจุดสังเกตอย่างนี้คือจอดซื้อไม่ว่านะ
จอดซื้อกระต่ายโอเคแต่อย่าจอด
ยิงกระต่ายไม่ได้นะคะ ตรงนั้นห้ามยิงนะคะ

ไม่รู้คุณชนะหน้าหงุดหงิดเหมือนอยากจะไปยิง
คุณอยากยิงกระต่ายเหรอคะ อุตส่าห์
ส่าห์ชงมาจะเล่นเองซะหน่อย ไม่ได้
ไม่ได้เอาตรงนี้เขาจอดไว้ซื้อขายกระต่ายกันนะคะ

น้องเขาเอาออกมาขายเพื่อว่าเป็นรายได้เสริม
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาเล็กน้อย